ของสังคมไทยแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือเรื่องของที่จอดรถ
คราวนี้มีมาให้ดูนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมช่วยกันดูนะครับที่นครปฐม
นี่ไม่ใช่เรื่องที่จอดรถโดยตรงแต่เป็นเรื่องการจอดรถไปในตัวด้วย
ไปดูนะครับคลิปนี้เนี่ยทางฝั่งของคนที่เขาบอกว่าเขาเดือดร้อน

ทางเจ้าของคลิปเขาบอกเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านหลังที่มีกระบะสีเขียว
ออกได้ก็ออกออกไม่ได้ก็ ไม่ต้องออกอะไรประมาณ
บอกจะให้เขาทำยังไงจอดล้ำมาครึ่งถนนของซอยอย่างนี้
โอ้โหนี่ครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นแค่บางช่วงบางตอนนะครับ
ทางฝั่งนี้เขาบอกว่าเขามีคลิปอีกเยอะแยะ
ไปหมดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐมนะฮะ
ผู้หญิงในคลิปเป็นลูกจ้างขายข้าวมันไก่ที่ตลาดโต้รุ่งองค์พระปฐมเจดี
เอาคลิปมาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คเพจข่าวสารนครปฐม
สมมุติว่าชื่อเอก็แล้วกันนะเอเนี่ยบอกว่ารถกระบะคันสีเขียวเนี่ย
โอ้โหมันจอดกินทางมาเหลือเกินค่ะเห็นไหมเนี่ยบ้านฝั่งเธอเนี่ย
อยู่ฝั่งตรงข้ามมันลำบากมากจะเข้าจะออกรถเข็นขายข้าวมันไก่อีกอะไรอีก
คือเคยไปบอกตำรวจให้มาช่วยเจรจากลายเกลี่ยแก้ปัญหาให้แล้ว
มันก็ไม่จบ ปัญหาแบบนี้มันมีมาเรื่อยๆนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าซอยนี้อยู่ในซอยข้างโรงเรียนบำรุงซอยหนึ่งนะครับ
เขตเทศบาลนครนครปฐม เราไปเนี่ยตำรวจก็ไปด้วยนะฮะ
สายตรวจก็ไปด้วยแล้วก็พันตำรวจโทอาชิรวัตรถาวรเจริญวัฒน์
คือทางฝั่งของเอที่เป็นลูกจ้างร้านข้าวมันไก่
ก็อธิบายตามภาพในคลิปวิดีโอบอกเนี่ย
คือหน้าบ้านของเอเนี่ย มีกองยางวางเรียงซ้อนอยู่สามเส้น นะ
ซึ่งเอบอกว่ายางที่วางอยู่เนี่ยเป็นของบ้านของฝั่งเจ้าของรถกระบะสีเขียว
ที่เอามาตั้งเอาไว้ ตำรวจก็เลยเรียกคู่กรณีของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาสอบถาม
สุดท้ายคุยกันไปคุยกันมานะครับท่านผู้ชมครับพบว่าถนนตรงนี้มันเป็นถนนส่วนบุคคล
ไม่ใช่ถนนสาธารณะนะฮะเป็นถนนส่วนบุคคลเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถทำอะไรมากกว่านี้ได้
ต้องให้เจ้าของที่ดินเขามาตัดสินว่าเขาจะเอายังไงจะให้รถจอดแบบไหนอะไรยังไง
ตำรวจเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ละเลยไม่ได้เพิกเฉยนะครับที่ทำได้ก็คือให้ทั้งสองฝั่งค่อยพูดค่อยจากัน
ในฐานะเพื่อนบ้านกันอยู่ร่วมซอยเดียวกันนะแต่แหมระหว่างที่ให้สองฝั่งมาคุยกันดูท่าทาง
จะไม่เคลียร์กันได้ง่ายฮะ เจ้าของเขามาบอกว่าเนี่ยให้บ้านนี้ให้เข้าออกให้สะดวก
อยนะอย่าไปกันแกล้งเขานะ แค่สาลี่
เข้าออกแค่นั้นแหละ หนูไม่ได้ขออะไรอยากจอด
รถนะไม่เคยขอเลยแค่บอกว่า

เจ้าของที่เขาเส้นทางเจ้าของที่เขา

มีสิทธิ์ใช้มีสิทธิ์ใช้ร่วมกันนะครับ

จอดขวาก็ควรจะเอื้ออาทรกันนะครับก็ผม
ไม่ได้บอกว่าให้เราอะไปไปอะไร
กันมากมาย คืออยากจะเออถ้อยทีถ้อยอาศัยกันออกได้ก็ออกออกไม่ได้ก็ปล่อยก็ออกไม่ได้ก็ใคร

ถนนหลวงเหมือนกัน แต่ว่าเขา

เราไม่สามารถทำได้ เราจึงต้องจอดหน้าบ้าน อ้าวทั้งสองฝั่งก็
ต่างให้เหตุผลกับตำรวจนะครับ
ตำรวจก็ต้องเชิญเจ้าของที่ดินซึ่งเป็นถ

เจ้าของที่ดินมาถึงบอกว่าโอ้โหสองฝ่ายนี้นะคือความ

จำ ไกลเกลี่ยมาหลายครั้งบ้านอยู่ตรง

อาหารรถเข็นอีกบ้านหนึ่งก็โอ้โห

ประมาณอย่างเนี้ยคู่กรณีฝั่ง

เหมา เคยบอกกล่าวหลายครั้ง
เนี่ยฮะมันจะมียางแบบนี้ด้วยแล้วก็มี

คือบอกกันไปแล้วก็มัน
เหมือนกับว่าก็ยังตกลงกันไม่ได้

อย่างนี้นะถ้ายังแบบ
หาจุดลงตัวไม่ได้นะสำหรับ
สองบ้านนี้นะ เดี๋ยวสิบสี่ธันวาคมนี้
จะให้ช่างเนี่ยมาวัดที่ดินแล้ว
จะตีเส้นเลยว่าห้ามลุก
ล้ำเข้ามานะใครลุกล้ำ

ซอยก็แล้วแต่เจ้าของที่ดิน
จะใช้สิทธิ์หรือออกให้หมด แล้วถ้ายังทะเลาะกัน อ๋อ
อีกทีนี้บอกเดี๋ยวปิดรั้วเลย กั้น ค่ะ
เลยไม่ให้รถเข้าออกทีนี้จะไปจอดที่

บอกว่าก็งั้นก็ตกลงกันให้ได้นะ

ช่วยอีกทีนึงก็คือจะให้ทางประธาน

จากไกลเกลี่ยให้อีกทีหนึ่ง ค่ะก็

ทีนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่กว่าอีกนะ